เตรียมความพร้อมก่อนไปเล่นฟุตซอลโลกที่ลิโทเนีย
ล่าสุดโค้ชหมีรักพลสายแน่งามก็ให้สัมภาษณ์แถลงข่าวความพร้อมว่า
นี่คือไทยแลนด์สไตล์ครับ หลังจากการไปของปูปิสนะครับแน่นอน
ก็ทำให้โค้ชหมีนั้นได้ขึ้นมาดูแลทีมในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกศร
แล้วก็มีโค้ดโดมอุดมทวีสุกนะครับเป็นผู้ช่วย
และมีเซซ่าคาลอสเนี่ยก็เป็นทาง ฝ่ายเทคนิคแล้วก็วิเคราะห์เกมให้ด้วย
ซึ่งการแข่งขันจะเกิดขึ้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรกฎาคมนะครับ
ทางโค้ชหมีก็บอกนะครับว่าชุดนี้เป็นการรวมผู้เล่นที่มีประสบการณ์
มีดาวรุ่งที่มีศักยภาพเป้าหมายครับก็ทดสอบตัวผู้เล่น
ก่อนจะตัดจากสิบแปดให้เหลือสิบหกไปเหลือฟุตซอลโลกที่ลิโทเนีย
ทุกคนจะได้ลงเล่นแน่นอนนะครับและโค้ชหมีก็ทิ้งท้ายขอเรียกทีมชาติชุดนี้ว่า
ไทยแลนด์สไตล์จะพยายามสร้างให้ได้นะครับ
นัดสองเจอโคโซโวยี่สิบหกกรกฎาคมนัดสามเจอกับอุซเบกิสถานยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ทุกวันเลยนะครับต่อเนื่องก็แข่งขันห้าโมงเย็นนะครับ
ตามเวลาที่เห็นเลยติดตามได้มีการถ่ายทอดนะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งติดตามดูได้นอกจากโอลิมปิก
ดูฟุตซอลเชียร์ทีมชาติไทยด้วยทางไทยรัฐทีวีนะครับ
แต่ว่าจะถ่ายทอดกันสองช่องทางทางออนไลน์นะครับ
เฟซบุ๊คไทยรัฐสปอร์ตแล้วก็ยูทูปของไทยรัฐนะครับ